ทีนี้ค่ะมีเรื่องเตือนภัยจากหญิงสาวคนนึงนะคะ
เขาโพสต์เอาไว้ค่ะคือตอนนี้กิจการและกิจกรรมต่าง
ที่ได้รับการผ่อนปลนที่อยู่ในระยะสอง
เขาก็ต้องมีการโหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ
ใครจะเข้ารับบริการก็เอาโทรศัพท์มือถือสแกน
ถ้าหากว่าไม่สแกนคุณก็ต้องจดเขาจะมีสมุดแยกเอาไว้
จดชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เวลาเข้าและเวลาออก

ถ้าหากว่ามีใครป่วยโควิด๑๙
จะได้รู้ว่าช่วงเวลานั้นมีใครเข้าใช้บริการบ้าง
มีผู้หญิงคนนี้เขาไปร้านสะดวกซื้อ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการสแกนในแอปไทยชนะ

ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเมื่อวาน

อันนี้เขาใช้โลโก้บางรูปเอาไว้นะ

แต่ว่าถ้ากดเข้าไปตรงรูปเนี่ย

คำถามก็คือโอ้โหแบบนี้
จะมีมาตรการที่
เก็บข้อมูลของคนไปใช้บริการ
ให้มันปลอดภัยกว่านี้ได้ไหม

เพื่อเป็นการเตือนภัยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ

ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการต้องระบุชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

เป็นคนเห็นข้อมูลเป็นคนเก็บข้อมูลเป็นคนบันทึกข้อมูล

เธอก็เลยบอกว่ามีใครเคยโดนอะไรแบบนี้ไหม

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
เพราะว่าถ้าไม่ใช้บาร์โค้ดส่องเอา

เขาก็ให้ใช้จดชื่อกับนามสกุลและเบอร์โทร

เข้าร้านสะดวกซื้อขอเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรเอาอะไรแบบนี้
ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราที่ไปใช้บริการ

และหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราเขาได้ไปแน่

อ่าก็ยังไงดีล่ะแบบเนี้ย
คือเรื่องนี้มันก็คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลนั่นแหละ

อาจจะเห็นว่าอุ๊ยคนนี้เข้ามาที่ร้านหน้าตาดี
เขาลงชื่อเอาไว้แล้วก็มีเบอร์โทรด้วย

อย่างคุณภาคภูมิเข้าร้านสะดวกซื้อก็ต้องเขียน
ภาคภูมิพันธ์สถิตย์เบอร์โทรศัพท์
คนไปเขียนชื่อต่ออ้าวคุณภาคภูมิดูข่าวทุกวันเลย

ร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วผมผมก็เขียนอย่างเนี้ยเพราะ

ถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวเขาจะหาว่าแหมมาปกปิดชื่ออะไรแบบนี้
ทำไมไม่เขียนให้ครบเดี๋ยวเกิดมีใครติดเชื้ออะไรขึ้นมา

แต่อันนี้คือตัวพนักงานที่เขาจะอยู่กับสมุดบันทึก
จดคอยลงเวลาว่าใครเข้าใครออกเนี่ย
คือคุณอาจจะทำเพราะเรื่องของตัวคุณเองเนี่ย
แต่มันทำให้ต้นสังกัดของคุณเนี่ยก็ต้องเสียหายไปด้วย
ถูกต้องคนอื่นก็กังวลไปด้วยว่า
เราเขียนเบอร์โทรศัพท์เอาไว้จะปลอดภัยไหมหรือยังไงไหมอะไรแบบนี้
ก็เตือนกันไว้ค่ะนะ
ถ้ามองในแง่ดีก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล

ก็มีคนออกมาเตือนกันแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำนะครับ